ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อยนะครับ

แล้วก็คุณพ่อคุณแม่กำลังจะพาลูกชาย

แล้วก็ตาลอยคือปากก็กระตุกนะคะ

ทำยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันค่ะ
เร็วๆเถอะลูกไม่ไหวแล้วเธอ
ลูกแม่ใจไม่ดี ปาวานแม่ใจไม่ดี เคาะเคาะ

ทิ่มเอาหัวทิ่ม ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ได้ไหมอะ โอ้ยประวานลูกประวานประวานลูก มันไม่มีมันไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อเร็วเร็ว พี่ พี่พี่

เด็กเด็กไม่สบายมากเลยช่วยหน่อยเด็กไม่สบาย

หัสบนรถแล้วก็รถมันติดแบบนี้จะหาใครช่วยเหลือดีนะ
มันเป็นจังหวะบีบหัวใจมากเลยนะคะคุณผู้ชม
คือคุณพ่อคุณแม่จะพาน้องปลาวานไปส่งโรงพยาบาลเด็กสินแพทย์

พอขึ้นท้ายรถได้แล้วก็รีบบึ่งไปโรงพยาบาลเลยค่ะ

มีวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเนี่ย
วิ่งเข้ามาแล้วก็อุ้มน้องปลาวานข้ามสะพานลอยไปส่งห้องฉุกเฉิน
คือท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมน้องถึงมือหมอทันเวลานะคะ
วนรถมามาถามอาการน้องปลาวานถึงหน้าโรงพยาบาลเลย
ทีนี้ ทีมข่าวติดต่อไปหาคุณแม่น้องปลาวาน
ถามอาการล่าสุดของน้องเป็นยังไงบ้าง
นี่เสื้อสีชมพูชุดชมพูนี่วิ่งเล่นแล้วนะคะ
วิ่งสนแล้ว ค่ะ คุณแม่บอกว่าน้องอาการดีขึ้นแล้ว
คือคุณหมอสรุปว่าน้องมีอาการผิดปกติของคลื่นสมองด้านซ้าย

แล้วหมอบอกว่าน้องปลาวานต้องทานยากันชักสองปี
แล้วก็ต้องตามอาการต่อเนื่องอย่าให้ชักซ้ำ
ถ้าเกิดในสองปีนี้น้องทานยาต่อเนื่องโอกาสหายมันมีนะ

ทีนี้พอผ่านพ้นจังหวะวิกฤตวินาทีบีบหัวใจมาได้
เพราะว่าพยายามติดต่อพยายามโพสต์หาค่ะ
อยากจะให้เงินนะคะอยากจะแบบขอบคุณที่ช่วยเหลือนะคะ
แล้ววันนั้นน้องป๊อปเขาต้องไปส่งพิซซ่าด้วยนะ
น้องบอกว่าผมเอาพิซซ่าที่แบบหน้าเละไปส่งลูกค้า
เพราะว่าตอนที่แบบอุ้มคือน้องคุณแม่อุ้มน้องปาวานซ้อนท้ายผม
คุณแม่นั่งทับพิซซ่าของลูกค้า
แล้วทีนี้พอผมโทรศัพท์เล่าเหตุการณ์ให้ทางบริษัทของผมฟัง
ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตอนนี้พิซซ่ามันน่าเละแล้วครับ

แต่บริษัทเยียวยาลูกค้าคือเอาพิซซ่าใหม่มาให้ลูกค้า
เพราะว่าน้องป๊อปก็ถือว่าเป็นพนักงานดีเลยแหละ
โอ้ เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่กันตอนนี้ต่อเนื่องเลยนะครับ